เรื่องของแกงเป็ดที่จังหวัดตราด
เขาบอกว่าขายไม่ถึงสามชั่วโมง

เขาบอกว่าขายไม่ถึงสามชั่วโมง

โอ้โหทำหกหมดเลี่ยลาดกับพื้นเลย
ขายดี ขายดี

จริงครับร้านนี้นะฮะร้านแกงเป็ดเด็ด มาก
ถนนหลักเมืองจังหวัดตราดครับ

เป็นเจ้าของร้านแกงเป็ดที่เด็ดที่สุด

คุณตีเนี่ยเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังว่า
ช่วงก่อนเกิดโควิดสิบเก้าตัวเขาและภรรยากับลูกอีกสามคน

แต่พอไปเจอโควิดเข้าไงนักท่องเที่ยวไม่มีเลยคุณผู้ชม

แล้วไปตัดสินใจใช้เงินที่เหลืออยู่นั้นนะ

แต่ช่วงนี้ก็เจอกับอุปสรรคอีกคือ

ปรับเปลี่ยนมาขายด้วยการขับรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง

แล้วเขาบอกว่าปรากฏว่าตอนนี้ได้รับการตอบรับจากลูกค้าดีมาก
ทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ติดอกติดใจกันเยอะ

เขาบอกว่าเป็นสูตรที่เขาคิดค้นขึ้นมาเอง
แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นสูตรที่ได้จากวงกงกงชึ่ง

คนที่เขาชอบดื่มเขาจะทำกับข้าวอร่อย
นี่เลยได้สูตรเด็ดมาจากการโกงกันนี่แน่

เออว่ากันไปเขาบอกว่าแกงเป็ดของเขาขายดีมาก
บางวันนะทำมานะตั้งสิบหกกิโลกรัมแต่ขายหมดอะ

แล้วเนี่ยมีหลายเนื้อเป็ดกวางหมูป่ากระเบน

ใช่แล้วกระเบนเนี่ยบอกเลยหาทานยากนะ คนที่ทำกระเบนอร่อยเนี่ยไม่

ทำยากนะเวลานุ่งอะต้องม้วนม้วนม้วนอะ จงกระเบน อะไรครับ ไม่ใช่นุ่งจงกระเบนปลากระเบนน้องไม่ตองปฏิโทปฏิโทอะคุณผู้ชมมี
ถ้าไปที่จังหวัดตราดลองแวะเวียนไปดูกับตลาดแห่งนี้หรือเจอพี่แกตะเวนไปขายที่ไหนก็ลองอุดหนุนดูนะครับ จ้าแวะเวียนอุดหนุนกันได้นะคุณผู้ชม